ส่วนใหญ่ก็มีการไปดูแล้วก็เร่งตัดสินใจซื้อก่อนรถจะมีการปรับราคาขึ้นในปีหน้าก่อนจะมีการปรับภาษีสรรพสามิตนะครับ
บรรยากาศล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรติดตามจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดที่ผู้จัดงานคาดค่ะว่าวันหยุดยาวนี้ประชาชนจะสนใจเดินทางมาชมรถกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
ส่วนลานจอดรถก็เต็มไปด้วยรถยนต์ของผู้ร่วมงานทั้งด้านในและด้านนอกอาคารค่ะ
โดยที่งานนะคะวันนี้ก็เริ่มกันตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะแต่ก็มีประชาชนมายืนรอกันตรงที่ประตูนะคะ
ก่อนที่งานจะเริ่มแบบต่อแถวกันยาวมากเลยค่ะ
ซึ่งหลังจากเริ่มงานประชาชนต่างก็มุ่งหน้าไปยังรถยนต์รุ่นที่สนใจนะคะ
ซึ่งทั้งสามบูธนี้นะคะถือว่าเป็นอันดับต้นที่มียอดจองสูงที่สุดในงาน
และล่าสุดค่ะยอดจองอยู่รวมกันประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ กันค่ะ
ในขณะเดียวกันเทรนด์รถยนต์ในปีนี้ที่มาแรงนะคะ
ซึ่งนอกจากจะชื่นชอบในสเปคของรถยนต์แล้วนะคะ
ประชาชนหลายคนก็ได้ให้เหตุผลในการเลือกซื้อรถยนต์ในช่วงนี้
เพราะเรื่องของโปรโมชั่นราคาก่อนที่จะปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตรถยนต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
แต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นเจ็ดแปดหมื่นหรือแสนเนี่ยพี่คิดว่าก็คงจะปรับลดราคาลง
สนใจที่เป็นรถครอบครัว รถเจ็ดที่นั่ง
ค่ะแล้วถ้าราคามันกระโดดไปในปีหน้ามันจะทำให้เราสวิตช์จากรถคันใหญ่มาเป็นรถเล็ก ใช่ ต้อง drop ต้อง
ต้องดอบไว้แล้วก็ตัดสินใจลดที่อเนกประสงค์
แล้วก็ราคาที่มันอยู่ที่เราทำได้คือไม่หนักเกินไป
อ่าใช่ครับเอาไว้ใช้
ซึ่งภาษีสรรพสามิตรถยนต์ที่จะปรับขึ้นในปีหน้านะคะ
ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้จัดคาดว่าจะมียอดจองภายในงานมากกว่า ห้าหมื่น คันค่ะ
เพราะตัวนี้เนี่ยจะบอกถึงอัตราการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานรวมถึงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
แล้วก็มาตรฐานต่างของรถยนต์ที่ได้รับค่ะ
ซึ่งนี่นะคะจะเป็นข้อมูลในการที่จะบอกประชาชนนะคะเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์นั่นเองค่ะ